ต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งค่ะของยุทธศาสตร์พัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ
และยกระดับประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางกีฬาแห่งภูมิภาคอาเซียน
รวมถึงกระตุ้นให้ประชาชนต่างจังหวัดได้ออกกำลังกายค่ะ
ซึ่งคุณสมบัติของจังหวัดที่เป็นเมืองกีฬาต้องประกอบไปด้วยสี่ด้านด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือ
การส่งเสริมการเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย
สอง การพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศ สาม. การจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ
และสุดท้าย สี่ ค่ะ การส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬาและการท่องเที่ยว
ซึ่งการพิจารณารอบสุดท้ายนะคะรวมถึงพิธีการประกาศผล
ก็จะมอบรางวัลในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
ก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วค่ะหลังจากไปคว้าแชมป์
ก็ชนะตัวแทนจากสิงคโปร์คว้าแชมป์เป็นปีที่สองติดต่อกันค่ะ
ซึ่งเยาวชนนะคะที่สนใจสามารถเข้าร่วมการแข่งขัน
ร่วมแข่งขันฟุตบอลที่เยอรมันในปี สองพันสิบเก้า
จะเปิดรับสมัครช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ขณะที่แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสด
แข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับจีนนะคะ
ที่จะอุ่นเครื่องกันในวันที่สองมิถุนายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ
เกมเริ่มคิกออฟ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ